เพราะไปกดไลค์แฟนคลับเยอะไป
ก็เลยโดนล็อกไปครับเกือบเดือน
ถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่นะครับ
เพราะมันยังสามารถไถได้อยู่
ส่วนเรื่องคิดถึงจริงก็ไม่ต้องดูมือถือก็ได้

แต่เขียนแคปชั่นไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้
ซึ่งตัวเองก็แค่ถามให้มั่นใจเฉย
ว่าเขาคิดถึงใครก็ได้คำตอบว่า

นี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่คุณแม่ก็ถามสิพรุ่งนี้เจอแม่แก้วนะ

อ๋อเห รอ คุณแม่ มาโอ้แต่ละอะ ตัวแม่ อืม

คิมเบอร์รี่เหวอเลยโดนหมากเซอร์ไพรส์
วันเกิดกลางร้านอาหารญี่ปุ่นเพื่อน
ร่วมวางแผนกันเพียบเลยคุณผู้ชม
มีโมเมนต์หวานๆเหมือนกันสำหรับคู่นี้เราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะ อืม

เต็มนี่เป็นไงนำทีมแก๊ง
เขา แก๊งอร แพรพลอยเหรอ
All นี่เขาใช้ชื่อแก๊งนี้ เต้น เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่รู้เลยอะ
เออเขาเขิ

ไม่รู้จริงคือหนุ่มหมากแล้วก็
ชาวแก๊งอรซอเนี่ยเพื่อนนอกวงการเขาก็

ค birthday เข้าไป คือไปกินร้านโอมาก

พวกเขาไม่ได้จริงนึกว่าจะรอด
แล้วปีนี้ต้องเทพจริงแหละ

ดของเขาพร้อมกับระบุ

ปีที่ดีมากๆคนรักมากๆแข็งแรงมากๆประสบความสำเร็จมากๆนะคะ
เป็นร้านขายพวก ซูชิ

กว่าล้านพี่หนุ่ม มีตั้งแต่ราคาตั้งแต่แบบหลักพันจนถึง เยอะมาก เป็นหมื่น